คุณผู้ชมคะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นตอนเย็นก่อนวันวาเลนไทย
ที่จังหวัดกาลสินนั่นเองนะคะเป็นผู้ชาย
ทีนี้มีโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามาในเครื่องของผู้ชาย
ทีนี้ภรรยาก็พยายามถามค่ะพอฝ่ายชายตอบไม่ได้

พอฝ่ายชายเก็บกระเป๋าเสร็จแล้วปรากฏว่ามีการยื้อแย่งกัน
จนทำให้อาวุธก็คือกระสุนปืนเนี่ยนะคะมันยิงเข้ามาแล้วก็โดนฝ่ายชาย
ทีนี้เมื่อคืนฝ่ายชายเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนวันแห่งความรักเลยค่ะคุณผู้ชม
ที่บ้านพักหลังนี้เนี่ยแหละค่ะ อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสมเด็จที่จังหวัดกาฬสินธุ์
ซึ่งตำรวจเปิดเผยนะคะว่าช่วงเย็นของวันพุธได้รับแจ้ง
ว่าดรรัฐศาสตร์พาณิชพงพักอายุ สี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด เก้า มม แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ดรรัฐศาสตร์เป็นผู้มนวยการโรงเรียนเอกปัญญาที่อำเภอสมเด็จด้วยนะ
ใช่ค่ะทีนี้พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง
ก็เลยรีบมีการประสานนำตัวส่งโรงพยาบาลในพื้นที่
หลังจากนั้นพอส่งโรงพยาบาลที่กาลสินแล้ว
ก็ต้องมีการส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลขอนแก่น
จนเมื่อวานนี้ก็มีข่าวออกมาช่วงเย็นๆค่ำๆ
ว่าดรรัฐศาสตร์เสียชีวิตแล้วนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนภรรยาของดรรัฐศาสตร์
ก็คือนางมายุราเล่าให้ฟัง
ในตอนเกิดเหตุภรรยาก็ไม่ได้ไปไหนนะ
รอมอบตัวอยู่เหมือนกันแต่อยู่ในอาการตกอกตกใจเนี่ยนะครับ
ค่ะ คือภรรยาเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุออกไปทานข้าวนอกบ้านด้วยกัน

มีสายโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามาที่เครื่องของสามี
ทีนี้ทางฝั่งภรรยาก็เลยพยายามถามว่าใครโทรมา
แต่ว่าสามีตอบข้อสงสัยไม่ได้
ทีนี้ก็คาใจกันอยู่จากการทานข้าว
เสร็จกลับมาจนถึงที่บ้าน
ภรรยาก็ยังคงถามซ้ำว่าสายที่โทรมาตอนทานข้าวคือใคร
ทีนี้ค่ะมันก็เลยทำให้ทั้งคู่มีการทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
แล้วฝากฝั่งภรรยาก็เลยไล่สามีให้เก็บข้าวของออกจากบ้านไปเลย
ทีนี้ตอนตีสี่สาม๐สามีก็เก็บข้าวของ

แล้วจังหวะนั้นก็มีปากเสียงกันอีกรอบนึง
ยื้อยุดแล้วก็แย่งกระเป๋าเสื้อผ้ากัน
แล้วก็มีการนำอาวุธปืนของสามีออกมาด้วย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดเหตุไม่คาดคิด
มีเสียงปืนดังปั้งขึ้นนัดหนึ่ง
คือตอนภรรยาเล่าให้ฟังภรรยาเล่าแบบนี้
ว่าคนที่เอาปืนออกมาคือนายรัฐศาสตร์ผู้ตาย
หยิบปืนออกมาแล้วปืนลั่น
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อ
ปักใจเชื่อผู้หญิงนะครับว่า
เอาตัวคนตายเป็นคนหยิบปืนมาแล้วทำปืนลั่นใส่ตัวเองตายเนี่ยนะครับ
แล้วเสร็จแล้วค่ะทางฝั่งภรรยาเนี่ย
ก็พอเห็นเหตุการณ์ก็ช็อกตกใจ
แต่ก็วิ่งไปแจ้งเหตุกับทางทีมกู้ภัยนะคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าจากเดิมมีการตั้งข้อหา
ของนางมายุราก็คือพยายามฆ่า
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเมื่อดรรัฐศาสตร์เสียชีวิตแล้ว
ก็จะต้องเปลี่ยนข้อหาเป็นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตำรวจก็มีการสอบปากคำนางมะยุราในเบื้องต้นนะคะ
หาสาเหตุที่แท้จริงว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
ซึ่งนางมะยุราเนี่ยก็หลังจากให้ปากคำเสร็จแล้ว
ได้ใช้เงินสดยื่นขอประกันตัว ห้าแสนบาท
และเจ้าหน้าที่ก็ให้ประกันตัวเพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุ
นางมะยุราไม่ได้หนีไปไหน
แล้วก็ไม่ได้มีพฤติการหลบหนีคือยืนรอมอบตัวเลย
แต่ว่าหลังจากนี้เมื่อเสร็จสิ้นงานศพแล้ว
ตำรวจจะมีการสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงว่าปืนลั่นหรือว่าตั้งใจยิง
รวมถึงจะมีการตรวจพวกคาบเขม่าวดินปืน
ก่อนที่จะมีการดำเนินการต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนศพของดรรัฐศาสตร์ก็อยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ช่วงนี้ค่ะอยู่ระหว่างการเตรียมการ
ที่จะนำมาทำพิธีในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
และดรรัฐศาสตร์เนี่ยประวัติก็คือ
เป็นผู้บริหารโรงเรียนเอกชนในอำเภอสมเด็จ
แล้วมีวิสัยทัศน์ยาวไกลบุคลิกดีค่ะ
ส่วนทางด้านภรรยาคือนางมายุราก็เป็นเจ้าของธุรกิจน้ำปลาร้า
ส่งขายหลายจังหวัดทางภาคอีสานนะคะ